ว่าเพราะบอกเลยว่าเล็กไม่ใหญ่ดิฉันชอบ
จะพาไปดูอะไรที่มันใหญ่ยักษ์แบบไซส์ทะลักกันเลย
แล้วจะเป็นอะไรติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะคุณชนะค่ะ

ก็นี่มันคือโตเกียวยักษ์นั่นเอง
ใหญ่ยาวไส้ทะลักเนี่ยโอ้โหบอกเลยชอบมากเลย

ร้านโตเกียวยักษ์นะคะตั้งอยู่ในซอยพระยาตรังสาม
ถนนสายพระยาตรังจังหวัดจันทบุรี
เรียกได้ว่าเป็นร้านโตเกียวที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้

เอ้าจริงคือเจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่าคุณนิรมนต์บำรุงศาสตร์

คุณแป้งเธอคิดค้นสูตรเด็ดที่ไม่เหมือนใคร
รวมไปถึงความใหญ่ความยาวแล้วไส้ทะลักด้วย
นั่นก็คือการทำโตเกียวที่มันใหญ่เป็นพิเศษนั่นเอง
คือเขาต้องใช้แป้งสามวงมาต่อกัน

เขาจะใช้แป้งหนึ่งวง หนึ่งกระบวยอะหนึ่งวนวนวน ใช่
แต่นี่คือใช้แป้งสามวงต่อกัน

แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือการใช้ไส้

ไส้กะเพราไก่ไข่ดาวพ่นไฟ

คือเขาบอกอย่างนี้ว่าลูกค้าชอบอะไรที่มันเป็นรสชาติแปลก

ใช่คุณเลือกได้หลายไส้เลยหลายอย่างเลย

แป้งชาโคแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน

มาดูไส้กันหน่อยไส้นี้มีทั้งโอ้โหกะเพราไก่ไข่ชีส ไส้ไข่พริกเผาไส้มาล่าพ่นไฟบวกไข่ดาว

ตัดเป็นคำก็ได้นะคะ
ราคาต่อชิ้นก็คือ หนึ่งร้อย บาท

แบบบางคนบอกว่าฉันกินไม่หมดนะ

ก็มีชิ้นละสี่สิบบาท
หรือเด็กอยากได้สูตรดั้งเดิมอะค่ะไส้ครีมอะค่ะ
ก็มีเหมือนกันหกชิ้นสี่สิบบาทอันเล็กเหมือนตอน
รวมมาหกชิ้นอันเล็กนะ ใช่สี่สิบบาทก็มีขายนะคะใครสนใจ
แวะไปชิมก็ได้นี่ไส้เขาต้องทำไส้เห็นไหมเขามีวิธีการเนี่ยผัดไส้เป็นไส้กะเพราอะเขาผัด
ก่อนนะคะใครสนใจแวะไปชิมกันได้
ร้านเขาเปิดขายทุกวันโทรไปสั่งจองก่อนก็ได้คุณแล้วแวะไปรับหรืออะไรอย่างเงี้ยสอบถามเส้นทางรายละเอียด
จอดแล้วจ๊ะโตเกียวแบบนี้มันน่ากินน่าทานเหมือนกันนี่จริงเนอะอยากลองเหมือนกันเนอะชอบมันใหญ่เนี่ย
ชอบอะไรที่มันใหญ่ ใหญ่ๆแน่นๆอย่างเงี้ยชอบไส้ มันดูสะใจเนาะ อร่อย